งูเข้าบ้านเขาก็จะไปอยู่ซุกอยู่ตามจุดต่าง

ผู้ใหญ่บ้านรายหนึ่งค่ะเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้
เตือนภัยลูกบ้านเป็นคลิปนี้

งูมันซ่อนอยู่ในรองเท้าค่ะและตอนที่ไปเจอไม่ได้เจองูตัวเดียว ค่ะ
งูมันกำลังเขมือบคังคกอยู่ด้วยเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
แล้วแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียบอกงูช่วงหน้าฝน
แบบนี้เลยนะหัวข้อเขาคนที่ถ่ายและแชร์คลิปนี้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ชื่อผู้ใหญ่น้อยนะคะคุณอรุณแก้วสามัคคี
ผู้ใหญ่บ้านคนนี้อยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมาเป็นการโพสต์เตือนลูกบ้านแล้วก็ทุกคน
ระวังหน่อยนะช่วงนี้ฝนมางูเข้าบ้านและแถมเข้ามาในรองเท้าเนี่ยนะคะ
ตอนที่เธอไปเจอเธอก็เจองูตัวนี้สีน้ำตาลนะ
เขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์อะไรก็ยังไม่ทราบเหมือนกันยังไม่ได้ตรวจสอบนี้นะคะ
แต่ไปเจอภาพที่มันน่ากลัวก็คือกำลังเขมือบคางคกตัวใหญ่
ส่วนหัวก็ยื่นออกมาแต่ส่วนตัวยังขดอยู่ในรองเท้าอยู่เลยนะคะ
สุดท้ายแล้วเจ้าของบ้านใช้ด้ามไม้กวาดเขี่ยรองเท้าออกมาจากชั้น
แล้วก็ช่วยให้คางคกหลุดรอดออกมาจากปากงูได้ด้วยนะช่วงนี้นะ
แล้วมันก็กระโดดหนีเข้าป่าไป
ส่วนงูซึ่งเป็นแขกไม่ได้รับเชิญที่มาแอบอยู่ในรองเท้าเจ้าของคลิป

มีหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นคือเป็นคอมเมนต์ใต้โพสต์เนี่ย
บอกว่าถ้าเป็นผมนะผมตีตายไปแล้ว
บางคนมาแสดงความคิดเห็นบอกเชิงเป็นห่วงบอกว่าถ้างูไม่โผล่มากินคางคกก่อน

ถ้าเอาเท้าเข้าไปใส่รองเท้างูมันจะฉกมันจะกัดเอานะคะ
คลิปนี้เป็นการเตือนให้ทุกคนตรวจเช็ครองเท้าทุกครั้ง
เพราะอาจจะมีงูหรือสัตว์มีพิษอื่นๆซ่อนอยู่ก็ได้ดิฉันเคยเจอ

อึ่งอ่าง ทำให้เกิดอุปสรรคคือเอ๊ะทำไมรองเท้ามันคับวันนี้

แล้วคุณก็เหยียบไปเนี่ยนะ จริงหรือเปล่า?
แต่ว่าสุดท้ายก็ดึงเท้าออกมาแล้วก็ปล่อยเขาไปไงคะ
โอ้ยแต่ละน่ากลัว
ดูดีนะคะก่อนจะใส่รองเท้าไปโดยเฉพาะถอดรองเท้าไว้หน้าบ้านแบบนี้